เรื่องของการปฏิรูปตำรวจถูกสังคมถามมาหลายต่อหลายครั้ง

ก่อนหน้านี้มีการออกมาบอกว่าการปฏิรูปตำรวจจะมีระยะสั้นระยะกลางระยะยาว
ระยะสั้น๑ปีตอนนี้เร่งทำอยู่
เร่งทำอยู่ค่ะแล้วก็กลายเป็นประเด็นขึ้นเป็นกรอบเล็กของหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ด้วยนะคะ
โดยเรื่องนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้มีการมอบหมายให้สิบผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มาช่วยกันปฏิรูปขอเรื่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเอง
โดยมีกรอบระยะเวลาคือ หนึ่ง ปีค่ะ
ประเด็นหลักเลยคุณผู้ชมก็คือเรื่องของงานสอบสวน
ที่เป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรมทางอาญานั่นเองนะคะ
โดยพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ในฐานะหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนและการปฏิรูปองค์กรตำรวจ เปิดเผยนะคะ
บอกว่าเพื่อให้การปฏิรูปองค์กรตำรวจทั้ง สิบ ประเด็น
สามารถที่จะขับเคลื่อนเดินหน้าจนแล้วเสร็จเรียบร้อย

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
จึงได้มอบหมายให้ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สิบ นายค่ะ
เข้ามารับผิดชอบควบคุมและกำกับดูแล
เช่นพลตำรวจโทรุ่งโรจน์แสงครามผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อันนี้ก็ให้ดูแลเรื่องของการปฏิรูป
การบริหารงานบุคคลและเส้นทางการเจริญเติบโต
ส่วนพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
อันนี้ก็ให้ดูแลเรื่องของงานปฏิรูประบบงานสอบสวน

พลตำรวจโทนเรศนันทโชธรองเจรตำรวจแห่งชาตินะคะ
ครับนั่นสามด้านแล้วใช่ไหมฮะ เราก็บอกไปสักสิบด้านนี้เลยดีกว่านะฮะ ใช่ค่ะ
ประเด็นการปฏิรูปกำหนดไว้ สิบ ประเด็นหลักที่ทางกำหนดออกมา
เรื่องของการปฏิรูปการบริหารงานบุคคลและเส้นทางการเจริญเติบโต
การกระจายอำนาจและพัฒนาการบริหารงานตำรวจ
ระบบงานสอบสวนและการบังคับใช้กฎหมายนี่สำคัญมากนะฮะ

การปฏิรูปจัดหาอุปกรณ์ประจำกายและอุปกรณ์ประจำหน่วย
การปฏิรูปการป้องกันการทุจริตคอรัปชันนี่ก็สำคัญมากนะครับ
การมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและท้องถิ่น
แล้วก็งานนิติวิทยาศาสตร์
รวมถึงประเด็นที่เก้าคือการสัญหาและฝึกอบรม
ประเด็นที่สิบก็คือการปฏิรูปการถ่ายโอนภารกิจนั่นเอง
นี่คือ สิบ ด้าน สิบ ประเด็นนะครับงานเร่งด่วน หนึ่ง ปี
ใช่ค่ะขณะเดียวกันการปฏิรูประบบงานสอบสวน
บังคับใช้กฎหมายของสถานีตำรวจทั้ง ห้าร้อยสิบสี่ แห่ง
เฉพาะในพื้นที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล

ที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปตามแนวทางที่กำหนดไว้
คือมีกรอบระยะเวลาเป็นระยะสั้นต้องแล้วเสร็จภายในหนึ่งปี

ก็จะต้องช่วยกันเร่งรัดดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
เพื่อให้ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน
ในฐานะที่เป็นองค์กรต้นทางในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาด้วย

เพราะว่าแต่ละสถานีตำรวจนี่นะคะ
ก็ต้องมีทีมสอบสวนอย่างน้อยสามทีม
ก็จะมีหัวหน้าทีมมีพนักงานสอบสวนอย่างน้อยสองนายด้วย
นี่คือแค่ฝ่ายสืบสวนสอบสวนนะ
ก็ยังมีฝ่ายกองปราบฝ่ายจราจรอีก

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลในการปฏิรูปใน สิบ ประเด็น สิบ ข้อนี้นะครับ

ยืนยันออกมาแบบนี้เพื่อความถูกต้องรวดเร็วเป็นธรรมเท่าเทียม
และได้รับความไว้ใจจากประชาชนโดยทั่วไป
ในฐานะที่เป็นองค์กรต้นทางในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา
คุณไม่ใช่แค่ทำงานกันแบบแข็งขันแค่นี้อย่างเดียวนะ
ทำงานนี้ต้องมีการรายงานผลด้วยนะคะ
ซึ่งพอมีการพูดถึงการติดตามการดำเนินงาน
จะต้องรายงานให้กับทางผบตรทราบทุกๆสิบห้าวัน

ครับด้านพบตรเคยจำคำพูดได้ไหม
พบตรเคยพูดว่าพอสิบประเด็นอะไรเหล่านี้ออกมา
แผนระยะ หนึ่ง ปี ห้า ปี ยี่สิบ ปีอะไรออกมา
บอกว่าเราได้แต่หวังว่าสักวันจะสำเร็จตามที่ปรารถนาไว้